ที่จะต้องเจอกับทางอีรักษ์นะครับ

ก็ชิงตัวกับทางอีรักษ์นะครับ

ก่อนซ้อมเนี่ยทีมโตเล็กไทยตรวจโควิดสิบเก้า
ฉลุยเลยครับก่อนเข้าที่โรงแรม

ตัวฝึกซ้อมโฟกัสเกมเต็มที่

ทีมชาติไทยแล้วก็อีรักษ์จะต้องตรวจโควิด สิบเก้า อีก

แล้วก็ก่อนแข่งนัดที่สองวันที่ยี่สิบสี่

ปูปิสกุญซือชาวสเปนบอกว่าสนามพื้นปาเก้

ซ้อมมาเนี่ยนะครับตอนนี้ใช้เวลาบอก

แล้วก็สนามแบบนี้ลูกจะเร็วนะครับ

คิดว่าจะเป็นประโยชน์มากเพราะว่า
ระแล้วความสามารถใกล้เคียงกับนักเตะของอีรักครับ